มาดูความคืบหน้าเหตุเรือล่มที่ภูเก็ตนะครับเป็นเรือของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็ยังคงมีผู้สูญหายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโดยล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เก็บกู้ร่างนักท่องเที่ยวชาวจีนได้อีกสองศพนะครับจากเกาะพีพีแล้วก็นำเข้าฝั่งแล้วยังเหลือผู้สูญหายอีกหนึ่งศพนะครับอ่าอีกหนึ่งคนนะฮะ

อีกสองศพ โดยได้รับการอำนวยความสะดวกจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาในการประกอบพิธี มีผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี ส่วนเช้าวันพรุ่งนี้
ญาติจะเก็บอัฐิเพื่อนำกลับไปภูมิลำเนาต่อไปนะครับส่วนญาติที่มีความประสงค์จะนำศพกลับประเทศจีนขณะนี้
ยืนยันมาแล้วสองราย ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานรวมทั้งอาสาสมัครยังร่วมปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่
ที่ศูนย์อำนวยความสะดวกด้านพิธีกรรมทางศาสนาจังหวัดภูเก็ต วัดโคสิตวิหารอำเภอเมือง
แล้วก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาทยอยนำอาหารและเครื่องดื่มมาบริจาคช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่บริเวณท่าเทียบเรือศูนย์วิจัยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเรือต่อหนึ่งหนึ่งสามทัพเรือภาคที่สามได้เข้าเทียบท่า
ลำเลียงศพผู้สูญหายอีกสองรายจากเหตุเรือฟินิกซ์ล่มมาส่งต่อให้กับมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต โดยศพทั้งสองรายเป็นเพศหญิง เก็บกู้จากบริเวณเกาะพีพีจังหวัดกระบี่
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตที่เก็บกู้ศพมาแล้วนะครับ
อยู่ที่สี่สิบสี่ศพยังเหลืออีกสองรายที่รอดำเนินการโดยหนึ่งรายยังศูนย์หาย
อีกหนึ่งรายพบร่างติดอยู่ใต้ท้องเรือต้องรอการเก็บกู้ต่อไปเพราะว่า
คลื่นลมในทะเลวันนี้มีกำลังแรงและเป็นอุปสรรคต่อการนำศพออกมา